อะอีกแป๊บหนึ่งยี่สิบสี่สิงหาคม ค่ะ ครบแปดปี
โพลออกมาบอกนี่ไม่ต้องไปรอให้สารตัดสินหรอกนายกนับเลขเป็นนี่
ที่เขาพูดกันมาว่านายกนับเลขเป็นนี่
ก็ครบแปดปีรัฐธรรมนูลก็กำหนดว่าแปดปีนายกห้ามเป็นเกินแปดปี
นายกก็ออกสิไม่ต้องไปรอสารหรอก
เขาว่ากันว่าอย่างนั้นถูกไหม
เพราะว่าแนวทางที่หนึ่งเนี่ยแต่แล้วแต่ว่าเขาจะตัดสินมายังไง
แต่เขาก็บอกว่าครบแปดปียี่สิบสามสิงหาคมเนี่ยนายกครบแปดปี
แต่ถ้าสมมุติรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปีหกศูนย์เนี่ยเขาออกปีหกศูนย์
กว่าจะไปหมดตอนนั้นนายกหกเมษายนเป็นวันที่รัฐธรรมนูลออก ถูกต้องไหมฮะผ่านสภาตอนนั้น
เพราะฉะนั้นถ้านับกันแบบรัฐธรรมนูลปีหกสิบคือวันที่เขียนรัฐธรรมนูลใหม่โดยคสช.
ต้องยอมรับอย่างนี้รัฐธรรมนูญนี้คือโดยโดยคสชเนี่ยนะครับ เพื่อไม่ให้มีการสืบทอดอำนาจกันนานเกินไป ของนายกรัฐมนตรีค่ะ อื ม
ถ้าสมมุติรัฐธรรมนุนออกปีหกสองพลเอกประยุทธ์มีโอกาสเป็นนายกอีกสองปีนะฮะ
จะไปครบวาระวันที่ห้าเมษายนปีหกแปด อีกสามปี แอนเด่น อีกสามปี อืม
หลังเลือกตั้งคือหลังโปรดเกล้าเป็นนายกเขาให้ นับวัน หลังโปรดเกล้าเป็นนายกเนี่ยนะฮะไอ้ เลือกตั้งไอ้วันเลือกตั้งเนี่ยเราไม่นับ เพราะว่ามีนาเมษกว่าจะได้ อีกหนึ่งสมัยเต็มๆเลย ค่ะอืมแต่งตั้งอย่างเป็น ทางการ อะเนาะอ่า ค่ะ ดังนั้นก็ได้อีกสมัยหนึ่งคุณแม่

เอาเอาความคิดเห็นส่วนตัวพี่มดพี่มดว่ามันจะไปเป็นแนวทางที่หนึ่งสองหรือสามค่ะ
บิ๊กป้อมเขาบอกออกมาแล้วไงพี่ใหญ่เขาบอกออกมาแล้วไง บอก

นับจากวันที่ออกรัฐธรรมนูลปี

แต่หนูว่าหวั่นใจว่าจะเป็นแนวทางที่สาม

เพราะว่าถ้าสมมุติ ทำไมคุณหวั่นใจนะคะ

คนที่สนับสนุนรักลุงตู่รักลุงตู่สนับสนุนรักลุงตู่
เอ้า เดี๋ยวเลือกตั้งปีหน้า
แล้วลุงตู่ไม่ได้เป็นนายกแล้วใครจะมาเป็นนายกอะ

พลเอกประวิทย์เขาพูดเลยเขาบอกว่าวันนี้หลังจากที่กรณีนะ
หลังการประชุมคอรมอลเนี่ยกรณีพลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้อีกสองปี

เมื่อผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตว่า
พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเป็นนายกปีสองปี
จากนั้นก็เปิดให้พลเอกประวิทย์เป็นนายกต่อ

นะไหวอยู่ไหมตายก่อน

ก็นายกก็ท่านอยู่ที่นายก
นายกยังไม่ไม่ไม่ไม่ครบแปดปีก็ไป ต่อไป นะ
แล้วเมื่อครบแล้วก็ว่ากันว่าจะเอาใคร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

ไปอยู่อีกสองปี

เมื่อกี้เขาบอกอยู่ต่ออีกแปดปีอะ

พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าวันนี้ที่คนมาแบบว่าไปพูดมีการพาดหัวข่าว

จะตายก่อนไหมอันนี้คือสิ่งที่เขาพูด อืม